คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงเช้าเลยนะคะ
แถวย่านรามคำแหงอีกเหมือนกันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
คือตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งยืนถือมีด
แต่ว่ายืนอยู่ตรงริมระเบียงค่ะ
คือปีนออกจากรั้วมาแล้วค่ะอยู่ริมระเบียงชั้นห้าของหอพักแห่งหนึ่ง
ท่าทางเหมือนจะกระโดดลงมาแล้วก็ดูหวาดระแวงตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเข้ามาพยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อม
ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะคะถึงจะยอมทำให้เขาปีนกลับเข้าไปในห้องได้
แล้วก็ต้องใช้เวลาอีกกว่าจะสามารถเข้าไปชาร์จตัวในห้องได้ค่ะ
นี่ค่ะเป็นจังหวะที่พันธ์ตำรวจโทพงศักดิ์เอี่ยมอ่อน
สารวัตรปราบรามสอนอหัวหมากนะคะไปที่ซอยรามคำแหงสี่สิบสามทับหนึ่ง
เพราะได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีผู้ชายเนี่ยรู้สึกมีท่าทางหวาดระแวง
คนนี้แหละค่ะไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว
มือถือมีดปอกผลไม้ยืนอยู่ริมระเบียงแบบนี้เลย
ทำท่าเหมือนจะกระโดดนะคะแล้วก็เนี่ย เขามีอาการหวาดระแวงอยู่
ซึ่งทางตำรวจก็ได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้เอาเบาะลมมาวางรอง
เผื่อสำรองแผนเอาไว้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าพลัดตกลงมาหรืออะไร
ก็จะยังได้ช่วยได้ ใครเอ่ย
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครก็พยายามเจรจาพูดคุยกับเขา
เขาก็ยอมเจรจาด้วยนะแต่ว่าก็ไม่ยอมค่ะ
สุดท้ายเขาก็ยอมบอกว่าเขาเนี่ยชื่ออดุลชื่อเล่นว่าเบส
รับว่าปีนออกมายืนอยู่บนหลังคานอกระเบียงห้องพักแบบนี้ตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
ดูจากฟ้าตอนนี้ก็น่าจะผ่านมาสักสองสามชั่วโมงได้อยู่นะ จากหกโมงเช้าเนี่ยค่ะ

ก็มีอาการหวาดระแวงว่าตำรวจจะเข้ามาจับตัวเขาอืม
แล้วก็มีอาการลักษณะคล้ายมึนเมาด้วย

ไปฟังกันหน่อยว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง
ว่าผมเสพแต่ผมไม่ยอมรับตรงที่ผมไม่ได้ซื้อหรือผมไม่ได้มีอยู่ในห้อง
ซึ่งมันมาจากไหนไม่รู้ซึ่งมีคนคนหนึ่งน่าจะ

มั่นใจว่าเขาคนนั้นจะใช่เขาคนนั้นหรือเปล่า

เขาให้ผมเรียกแก๊ปแล้วแก๊ปคันนั้น เขาก็ดูมองผมตลอด

โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายอะไรให้ดู เออเนี่ยค่ะคือ

คือเขาเป็นคนบอกเจ้าหน้าที่อาสาเองนะบอกว่า
ให้เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเขาไว้ด้วย
แล้วก็เนี่ยเขาก็เล่าเรื่องคือก็

มีคนเอายามาให้เขาแต่ไม่ใช่ของเขา
อยู่เอามาให้เองยาอะไรก็ไม่รู้

ลักษณะเหมือนตำรวจเห็นโชว์ป้ายแวบนึง

เหมือนพอเล่นยาแล้วมันจะแบบลอยหาย

แต่ผมไม่มีของอะเนี่ยคือสิ่งที่เขาเล่ามา
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ก็พยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อม

ก็เอาเบาะลมไปวางชั้นล่างไว้ก่อนเลยเพราะไม่มั่นใจไงว่าจะกระโดดลงมาหรือเปล่า
หรือจะมีการพลัดตกลงมาหรืออะไรหรือเปล่า

สุดท้ายเจ้าหน้าที่เอาน้ำดื่มส่งให้นายอดุล

ชั่วโมงครึ่งผ่านไปกับการเจรจากับนายอดุล
สุดท้ายยอมปีนกลับเข้ามาในห้องพักแล้วค่ะ
แต่ว่ายังคงเดินถือมีดวนไปวนมาอยู่ในห้อง
ก็ยังไม่ปลอดภัยซะทีเดียวอะนะคะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาอีกครู่นึงค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจถึงสามารถเกลี้ยกล่อม
แล้วก็นำกำลังเข้าไปช้าตัวนายอดุลในห้องพักได้สำเร็จนะคะ
ตรวจค้นในห้องพักเนี่ยก็พบถุงยาด้วย
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรก็ต้องเอาไปตรวจสอบนะคะ
ตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่ที่สอนอหัวหมากค่ะว่า
สาเหตุที่ทำให้นายอดุลเป็นแบบนี้เกิดจากอะไร
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะมีภาวะเครียดแล้วก็ภาวะหวาดระแวง
แต่ก็ต้องดูไงว่าสาเหตุจริงเนี่ยยาเสพติดหรือเปล่า
เมาอะไรมาหรือเปล่าหรือว่ามีความเครียดเรื่องอะไรบ้าง